ส่วนเหตุการณ์นี้นะคะเหตุการณ์นี้เนี่ยที่นครศรีธรรมราช
ก็เป็นเหตุการณ์ที่โหดนะคะมีผู้หญิงคนนึงค่ะ
ถูกพ่อสามีเอาไม้ฟาดจนเสียชีวิตแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นต่อหน้าลูกชาย
ของผู้เสียชีวิตอายุแค่ห้าขวบนะคะ เด็กยืนอยู่หน้าประตูแล้วเห็นเหตุการณ์หมดเลยอะ โอ้โห
เด็กเนี่ยพูดเลยว่าปู่ฆ่าแม่คือเรียกพ่อของสามีของผู้เสียชีวิตว่าปู่ไง
เด็กห้าขวบคุณผู้ชมพูดเลยว่าปู่ฆ่าแม่แต่ให้คุณผู้ชมไปดูภาพนี้ก่อนค่ะ
คือญาติญาติของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะเขาขอเปิดฝาโลงดูหน้าของผู้เสียชีวิต
ก่อนที่จะส่งร่างของผู้เสียชีวิตไปชนะสูตรอีกรอบหนึ่งนะคะ
เป็นภาพที่โศกเศร้าทุกคนร้องไห้กันแทบขาดใจค่ะ

นี่ค่ะนี่คือแม่และเย็ดยาดของผู้เสียชีวิตนะคะครับผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวไอยาดาปนารัสหรือตั๊กอายุ๓๑ปีถูกพ่อสามีเอาไม้ฝ้าจนเสียชีวิตนะคะแม่กับเย็ดยาดร้องไห้กันจนเป็นลมนะคะคือเขาขอดูหน้าของผู้ตายเป็นครั้งสุดท้ายก่อนจะนำร่างของผู้ตายไปธนสูตรที่โรงพยาบาลสงครานคลินจังหวัดสง
ญาติคือประคองแม่กันเลยอะค่ะ โอ้โหทุกคนคือร้องไห้กันเป็นลมกันนะคะ ต้องปฐมพยาบาลกันเลยอะคุณผู้ชม คุณภูริพัฒน์บุญนินทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่วัดจันทร์อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ร่างของนางสาวอัยดานำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดนี้นะคะ ตอนแรกทางครอบครัวบอกว่าจะมีการฌาปนกิจศพช่วงบ่ายวันนี้แต่เมื่อช่วงเช้า
ได้ประสานไปทางตำรวจให้ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ใหม่ เพราะว่าญาติญาติเนี่ยค่ะเขาติดใจถึงสาเหตุการตายของผู้เสียชีวิตนะคะ คือแม่ของผู้เสียชีวิตพอได้สติเนี่ยนะ ทีมข่าวของเราก็ขออนุญาตไปพูดคุยนะคะแม่เองก็บอกว่าเดี๋ยวแม่เล่าให้ฟังแบบนี้ แม่บอกว่าคนครับ ก่อเหตุเนี่ย คือพ่อสามีของลูกสาวแม่ นายจิระธรรมศรีอายุสี่สิบเก้าปี แม่ของผู้เสีย อ่า

อาการไม่ดีได้ปะเนี่ย อีปั๊มต่อไม้ แต่ถ้าปั๊มต่อไปก็คงไม่ไหวแล้วปั๊มอยู่เป็นประมาณตั้งมัดนั้นหมอปั๊มไปประมาณชั่วโมงนึงแล้วหมอบอกว่ามันไม่น่าสัมพันธ์กับการล้มรถเลยเราแผลตลอกก็ได้ไม่มี ตามร่างกายไม่มีแผลตรงไหนเลยนอกจากผิวว่านี่ตลอกนิดนึงลูกชายก็มาซึ่งลูกก็บอกว่าโอ้ทำแม่คือกาก็ได้กาควบก็เร่งปฏิปต่อไม่ได้หรอกนะ คือจับใจความได้แต่ว่ามัน

นายศิระพ่อสามีของลูกสาวแม่นะ

แม้กระทั่งจะมาเคารพศพ

นี่นะคะแล้วหนีหายไปเลยหลังจากได้รับการประกันตัวคือหายไปเลย
แม่เลยบอกว่าแม่ขอความเป็นธรรมให้กับลูกสาวแม่หน่อย
ก่อนหน้านี้ลูกสาวแม่เคยพูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของพ่อสามี
ว่ามีความพยายามจะล่วงเกินค่ะ
เมื่อไหร่ที่กินเหล้าเนี่ยนะเมื่อไหร่ที่เมาเนี่ยนะ
เคาะประตูห้องนี่ค่ะ
สามีของลูกสาวไม่ได้อยู่ในห้อง
พ่อสามีก็พยายามจะล่วงเกินหลายครั้งมาก
นี่ค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงแม่ของผู้เสียชีวิตดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ พ่อแม่ไม่อยู่วันมาเนี่ยบางคืนนั้นกินเหล้าเมาแล้วก็ปล้ำได้เปิดประตูห้องที่มันนอนนั้นเรียก อีเปิดประตูให้ข้าวอีข้าวเอาไว้นู่นเอาไว้นี่ได้ปะเนี่ยพ่ออ้างไหมอะ คำว่าแม่พวกเออพ่อพวกกับลูกสะใภ้เนี่ย เออจะเปิดประตูเข้าไปยำ เวลาวิกาลน่ะช่วงกลางคืนเวลาพวกก็ไม่อยู่กัน เออถึงกับทุกคนถึงใกล้ๆก็
คิดปันปื้อลองนึกเลย ใครก็นึกสภาพออกใช่ไหมถ้าเป็นพันนั้น ถึงมันว่ามันไม่อยากอยู่แล้วที่บ้านหลังนั้น คุณผู้ชมคะวันนี้นายจิรวุฒิธรรมศรีอายุยี่สิบสามปี
สามีของผู้เสียชีวิต ซึ่งก็เป็นลูกชายของผู้ก่อเหตุนะคะ
มาร่วมงานศพด้วยค่ะก็บอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเสียใจมาก
ขอโทษครอบครัวของภรรยาด้วย

เป็นคนทำร้ายร่างกายภรรยาผมจนเสียชีวิต

เขาบอกว่าในวันเกิดเหตุมันก็ไม่ได้มีวี่แววว่ามันจะมีเรื่องอะไร
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะเย็นวันที่ยี่สิบแปดมกราคม
ก็ไปรับน้องภูผาอายุห้าขวบลูกชายกลับจากโรงเรียน
ไปเที่ยวบ้านของผู้ก่อเหตุนะคะก็คือพ่อของสามีนะ
ส่วนตัวสามีเองเนี่ยก็อยู่กับเพื่อนอยู่ที่หลังบ้าน
พอตอนค่ำก็โทรศัพท์บอกภรรยาว่ามารับลูกหน่อย
ภรรยาก็ขี่รถไปรับลูกแล้วก็คุยโทรศัพท์กับเขาอะค่ะ
คุยว่าเนี่ยถึงหน้าบ้านแล้ว แล้วก็เงียบไป
ก็เลยให้เพื่อนไปดูภรรยาที่หน้าบ้านว่าอ้าวทำไมเงียบไป
ไปที่บ้านปู่ใช่ไหม หลานอยู่บ้านปู่ ใช่ค่ะแต่ได้ยินเสียงเพื่อนเรียก
ก็เลยรีบวิ่งมาดูอ้าวภรรยานอนแน่นิ่งไปแล้วที่หน้าบ้านของพ่อตัวเองอะค่ะ
ของสามีอะ หัวเนี่ยบวมปูดเลยนะมีแผลถลอกที่หน้าผากด้วยนะ
และตอนนั้นลูกชายน้องภูผาอายุห้าขวบก็ยืนอยู่ที่หน้าบ้าน
หมายความว่าน้องภูผาเด็กชายวัยห้าขวบเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างค่ะ
นี่ค่ะ นายเจรวุฒิสามีของผู้เสียชีวิตและเป็นลูกชายของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนั้นเนี่ยนะตอนเกิดเหตุเนี่ยนะ พ่อผมไม่พูดอะไรเลย
ผมก็รีบนำตัวภรรยาไปส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายภรรยาเสียชีวิต
ผมก็ยอมรับแหละว่าพ่อผมเป็นคนทำนี่ค่ะบอกแบบนี้เลยนะคะ
แต่ก็บอกว่าไม่คิดว่าพ่อจะมาทำอะไรแบบนี้ที่ผ่านมาพ่อโมโหร้าย
ชอบเมาเหล้าโมโหแล้วทุบตีตัวเองกับแม่มาตลอดอันนี้ยอมรับ
แต่ก็ไม่คิดว่าพ่อจะมาทำกับภรรยาของตัวเอง นี่คือหน้าตาของผู้ก่อเหตุนะคะ
ปมปัญหาที่เกิดขึ้นตัวสามีของผู้เสียชีวิตบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าที่ผ่านมา
พ่อแม่ก็ทะเลาะตบตีอะไรกันบ่อยและภรรยาที่ก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
จะไปคอยห้ามไปคอยห้ามปรามตลอดอาจจะเป็นไปได้ว่าทำให้พ่อเขาโกรธ
แล้วก็ไม่ชอบภรรยาเขาแล้วก็มาก่อเหตุแบบนี้
ผมเชื่อว่าพ่อเป็นคนฆ่า อะไรที่ทำให้เราเชื่อว่าพ่อเป็นคนฆ่า เพราะว่าคือพ่ออยู่หน้า
บ้านคือคือแบบว่าคือไม่มีรถไม่มีอะไรคือไม่มีอุบัติเหตุอะไรเลยคือ
ไม่ได้คือไม่ได้ไม่ได้เกิดอุบัติเหตุล้มครับ เมียเราร้องทุรนทุรายโวยวายไหม
ไม่ครับ ไม่เลยครับแล้วเรารู้ได้ยังไงว่าเมียเราถูกทำร้าย คือคือหนึ่งทำมันเหมือนกับจัดฉาก
แต่มันไม่มีรถได้เลี้ยวเข้ามาเลยก็จะ

ก่อนหน้านี้ตามที่เขาโพสต์นะว่าพ่อพยายามที่จะไปล่วงเกินแฟนเราหรือเปล่ามันจริงไหมอย่างที่เขาว่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกัน

มีประวัติทำร้ายร่างกายภรรยาบ่อยมากค่ะ
จนถึงขั้นเลิกรากันไปแยกกันอยู่
หลานสาวก็พยายามช่วยเหลือแม่สามีไม่ให้โดนทำร้ายอยู่บ่อย
ทำให้พ่อสามีไม่พอใจ

เกี่ยวกับเรื่องของการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุเลย
ดำเนินคดีไปแล้วยังไงบ้างถึงขั้นตอนไหนยังไงบ้าง
โดยเฉพาะอย่างยิ่งนี่มันคือข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แบบนี้เนี่ย ปล่อยตัวให้ได้รับการประกันตัวออกมาได้ยังไง
พอได้รับการประกันตัวออกมาแล้วตอนนี้

ต้องให้ ลงว่าภัย ตั้งใจไว้ก่อนวางแผนไว้ก่อนได้แบบนี้ คือใจตรองไว้ก่อนนะครับผมก็คงเหมือนกันว่าทำให้ฆ่าคนตายคนหนึ่งเพียงแต่ว่าเขาได้มาอยู่โรงพักแค่คืนเดียวประกันตัวออกไปแล้วในทางนี้ไม่ได้รับรู้ได้เลยครับ ครับไม่ได้รับรู้ได้เลย ตอนนี้นะคะญาติหลายคนรวมถึงชาวบ้าน
บอกว่าผิดหวังในการทำงานของตำรวจนะคะ
เพราะว่าผู้ต้องหาฆ่าคนตายขนาดนี้
ทำไมปล่อยให้ได้รับการประกันตัวออกมาง่าย
ก็เลยไม่มั่นใจว่าครอบครัวของผู้เสียชีวิต

ก็เลยขอให้มีการชนะสูตรศพอีกครั้งหนึ่งนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าตำรวจจะช่วยเหลือผู้ต้องหาหรือไม่อย่างไร
ก็อยากจะให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมกับครอบครัวของผู้เสียชีวิตด้วย
ทางครอบครัวฝากไว้แบบนี้ค่ะ ครับแต่ตอนนี้ผู้ต้องหาได้ประกันตัวไป